สำหรับครอบครัวของตายชุติมากับคุณทิมพิธาค่ะ
จบกันไปไม่ค่อยสวยหรอกแต่ว่าพักหลังมาเห็นบอกว่า
เหมือนจะมีเรื่องราวดีเกิดขึ้นอีกครั้งกับครอบครัวนี้ เนี่ย เขาคืนดีกันเหรอเชอรี่
อดีตคนเคยรักอย่างตายชุติมาแล้วก็ทิมพิธานะคะ
ทั้งคู่ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ฐานะสามีภรรยากันไป

แต่ว่าพักหลังดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่
จะเริ่มต่อกันติดมากขึ้นนะพี่แจ๊ค
เพราะว่ามันมีภาพถ่ายทั้งทิมแล้วก็ตายค่ะ
ไปรับลูกสาวที่โรงเรียนด้วยกัน
แล้วก็ล่าสุดค่ะตายลงมือทำขนม
หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไปให้อดีตสามีหรือเปล่านะคะ
เมื่อวานนี้เจ้าตัวชี้แจงเรื่องนี้ในงานอีเวนต์ด้วย
ตกลงทำไปง้อหรือยังไงดี

ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้น
จริงก็คือเหมือนแบบมีฝากให้เพื่อนหลายคนทำไปที่ทำงานด้วยทำ
เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของพี่พีม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเดิมก็คุย

มีการแบบปรึกษากันเรื่องลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ยังเลยค่ะ สุดท้ายยังไงยังไง

ที่จะหย่าใช่ไหมคะ ก็ก็เป็นเป็นความต้องการของของ มันไม่มันไม่สามารถ

หรือเปลี่ยนใจเราได้เลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็

แต่ดูจากการสัมภาษณ์ทั้งหน้าตาแล้วก็น้ำเสียง